เรามาดูเรื่องของน้องพอสต่อกันหน่อยกันแล้วกันนะครับ
ฮีโร่นักดับเพลิงของเราที่เมื่อวานนี้ไปช่วยเหตุการณ์ที่โรงงานมิงตี้ที่กิ่งแก้ว ค่ะ
วันนี้ครอบครัวแล้วก็ทางหัวหน้าหน่วยกู้ภัยต้นสังกัดของน้องพอส

ประเด็นแรกก็คือเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่
เพราะบางคนไปพูดประมาณว่า
โอ้โหทำไมตอนนั้นเขาบอกให้ถอยถอยกันแล้วทำไมไม่ถอยไม่รีบอะไรประมาณอย่างนี้

ประเด็นที่สองคือเรื่องบัญชีปลอม
บัญชีเปิดรับบริจาคปลอม
เมื่อวานนี้พอเกิดเหตุน้องพอสปุ๊บ
ขึ้นบัญชีเลยผ่านสังคมออนไลน์
วันนี้ทางครอบครัวแล้วก็หัวหน้าหน่วยกู้ภัยต้นสังกัดน้องพอส
นี่เป็นเฟสปลอมทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ

บัญชีบริจาคช่วยเหลือครอบครัวน้องพอส
จะมีแค่สองบัญชีเท่านั้น
เดี๋ยวขึ้นให้ดูทั้งสองบัญชีเลยนะครับ
คือชื่อบัญชีนายพงศพัฒน์กตคุณวิสิทธิ์
เป็นหัวหน้าทีมอาสากู้ภัยทน๒๘

ก็จะแยกย้ายในการกระจายเงินแบบนี้นะฮะ
ชื่อของบัญชีชื่อนายสุพศ
ชมสินทรัพย์เป็นทีมงานอาสาสมัคร
หลังจากเสร็จสิ้นงานต่าง
รวบรวมเงินแล้วก็แบ่งไปช่วยเหลือแบบนี้นะครับ
บัญชีอื่นนอกเหนือจากนี้ยืนยันว่าไม่ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยคนที่ไปเปิดบัญชีปลอมเนี่ยนะครับ
ทางพี่ชายของน้องพอสก็คือน้องเพชร
ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะครับ
หัวหน้าทีมอาสากู้ภัยยังฝากถึงผู้ที่แสดงความเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์
ขณะที่น้องพอสกับเพื่อนกู้ภัยเข้าไปปฏิบัติหน้าที่
ในการดับเพลิงที่โรงงานมิงตี้ที่กิ่งแก้วเนี่ยนะฮะ

เพราะว่าอย่างนี้ตอนขณะเกิดเหตุไม่มีใครรู้มาก่อนว่า
เปลวเพลิงตอนนั้นเนี่ยมันจะปะทุขึ้นมาตรงไหนอะไรยังไง
ตอนนั้นก็กำลังยืนแล้วก็เดินนะครับเพื่อจะไปดับเพลิงกันอยู่
นะครับเพราะฉะนั้นขอให้คนที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยหยุดวิจารณ์แบบไม่นึกถึงจิตใจของญาติของครอบครัวของผู้สูญเสีย
คือทางหัวหน้า หน่วยกู้ภัยที่เป็นต้นสังกัดของน้องพอส
คุณพงศพัฒน์เนี่ยบอกว่าคำว่าวีรบุรุษนักดับเพลิงเนี่ย พวกเขาไม่เคยอยากได้นะ
คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาคำนี้คืนไปได้ไหม
แล้วเอาชีวิตน้องผมเนี่ยกลับคืนมานะฮะเพราะว่าตอนเกิดเหตุบางคนบอกว่าเอ้าทำไมไม่รีบถอยออกมากัน
แต่ตอนนั้นอยู่ดีเนี่ยเพลิงมันปะทุขึ้นแล้วลักษณะมันมีเหมือนกับลมมันตีกลับ
ทำให้เพลิงเนี่ยมาโดนทีมกู้ภัยในตอนนั้นก็บาดเจ็บไปหลายคนแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งก็คือน้องพอสนะฮะ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะที่ทางหัวหน้าทีมอาสากู้ภัยทนยี่สิบแปดวันนี้ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ พวกเรา ไม่ใช่อาสาสมัครที่ไม่มีสมองคนที่ตะโกนแล้วพูดว่าก็ผมเตือนแล้วให้ออก
ได้ไหมไม่มีส่วนไหนผิดพลาดหรือประมาทครับ ทุกคนทำเต็มที่ทุกคนได้รับความรู้รับการอบรมสิ่งที่น้องเจอมันคือของเหลว ที่มาแล้วด้วยทิศทางของ
มันม้วน นะครับมันม้วน ไฟก็เลยโหมหาตัวน้อง
การสูญเสียน้องพอร์ตวันนี้น้องพอร์ตคือน้องพอร์ต
แต่นับจากนาทีนี้ไปพวกเราคุยกันแล้วว่าเขาคือครูพอร์ต
เพราะเราจะถอดบทเรียนของน้องพอร์ตมาเป็นหลักนำทางในการทำงานของพวกเราครับ
ไฟไหม้ปั๊บตึกถล่มวิศวกรออกมาบอกว่าตึกโครงสร้างมันไม่ได้
แต่ตอนไฟไหม้คุณอยู่ไหนครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าตึกมันสร้างมากี่ปี
เราไม่รู้หรอกเต็นต์นี้ใช้มากี่ปีแต่เขารู้เขาก็มีการขออนุญาต
ทำไมวันที่ไฟไฟกำลังไหม้คุณไม่บอกอะ
ว่าอาคารนี้มันหลายปีแล้วนะ มันมีความเสี่ยงนะมันต่อเติมนะ
ใช่ป่ะก่อนที่มันจะถล่มพระเอกมาตอนจบทุกรอบ
อำนาจอยู่ในมือคุณนะครับคุณสั่งได้
แต่ที่คุณไม่สั่งเพราะอะไรอะมันมีอะไรที่อยู่ใต้นี้เปล่า
นี่แหละฮะ ค่ะ ตอนนี้ที่บางคนไปบอกว่า
ทำไมเขาบอกให้ถอยแล้วไม่ถอยกัน ซึ่งทางหัวหน้าหน่วยกู้ภัยต้นสังกัดน้องพอสบอกว่า
คือผมไม่ได้เดินบนแคทวอล์กนะ ก็ต้องพยายามออกมาแล้วลมมันก็ม้วน
มันตีกลับออกมาแบบนี้อีก ค่ะแล้วพอไฟมันปะทุขึ้นมาค่ะ ครับ
มันไม่ทันตั้งตัวหรอกค่ะอย่างที่เราเห็นคลิปภาพใช่
อยู่ดีดีก็ปะทุขึ้นมาแบบรวดเร็วมาก ไม่ทันที่จะขยับหนีค่ะ ถูกต้อง
ก็ขนาดคนที่จะวิ่งเข้าไปช่วยยังฟลุ๊ปขึ้นมาเลยอะใช่ไหมฮะ
แล้วคุณก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาโดยไม่คิดถึงจิตใจของครอบครัวของเขานะฮะ
ท่านผู้ชมครับครอบครัวของน้องพอสวันนี้เนี่ยโอ้โห
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายยังทำใจไม่ได้นะครับคุณแม่น้ำพึ่งนะฮะ
คุณแม่ของน้องพอร์สบอกว่าภูมิใจในตัวลูกชายมาก
ตั้งแต่เล็กจนโตลูกชายชอบทำงานอาสาช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด
ตัวคุณแม่เองก็เป็นอาสาสมัครนะครับ คุณแม่ของน้องพอสบอกว่า
จากนี้ไปแม่ก็อยากทำตามความฝันของลูกชาย ก็คือเขาอยากให้พี่ชายเนี่ย
เรียนจบ จนถึงปริญญาตรีด้านการจัดการบรรเทาสาธารณภัย
ถึงขั้นที่ว่าตัวเองเนี่ยยอมไม่เรียน
เพื่อออกมาทำงานช่วยเหลือแบ่งเบาภาระครอบครัว
แล้วก็ทำงานอาสาไปด้วยเดี๋ยวเขาจะส่งพี่ชายให้เรียนจบ

ทุกคน แม้แต่แม่ก็เป็นอาสาเหมือนกันอาก็เป็นอาสา
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณอาของน้องพอสนะคะ
นางสาวพรวริชาพรวันเสถียรอายุสี่สิบปีค่ะ
เธอก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะเธอบอกว่าเธอกับน้องพอสเนี่ยสนิทกันมาก
รักกันมากเธอเป็นเหมือนแม่อีกคนของน้องเลย
น้องพอสเรียกเธอว่าแม่ด้วยซ้ำ
คนในครอบครัวเป็นอาสาสมัครกันทุกคนเลยนะคะ
น้องพอสเองก็เหมือนกันคือน้องเนี่ยเห็นครอบครัวทำงานเป็นอาสาสมัครมาตั้งแต่เด็ก
น้องก็เลยเดินตามรอยและรักในการเป็นอาสาตลอดสองปีเนี่ยค่ะ
งานจะอันตรายขนาดไหนเนี่ยน้องพอสไม่เคยกลัวเลยนะคะ
น้องก็เป็นคนร่าเริงชอบช่วยเหลือคนอื่น
เป็นกู้ภัยมาสองปีแล้วงานกู้ภัยคือความฝันของน้องพอสเลย
น้องพอสเนี่ยยอมออกจากการเรียนตั้งแต่ชั้นม๓
ที่ต้องออกมาเพราะว่าอยากให้พี่ชายได้เรียน
ตัวเองออกมาทำงานจะได้แบ่งเบาภาระของครอบครัวค่ะ
น้องพอสอายุแค่สิบแปดนะคะแต่น้องผ่านการทำงานกู้ภัยและดับเพลิงมาหลายครั้งมาก
กลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาน้องพอสไปดับเพลิงเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน
ถูกไม้ตกใส่หลังจนได้รับบาดเจ็บแต่น้องก็เดินหน้าทำงานต่อด้วยใจรักจริง
ได้ยินวิทยุแจ้งเหตุเพลิงไหม้ที่โรงงานก็ทักไปถามน้องว่าได้ไปทำงานหรือเปล่า
แต่น้องพอสตอบกลับมาว่าไม่ได้ไปนะคะนี่คือข้อความที่คุยกันที่หน้าจอมือถือเนี่ยค่ะ
คุณอาบอกว่าก็สบายใจ เพราะว่าคิดว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้มันรุนแรงมาก
แต่กลายเป็นว่าช่วงสายของเมื่อวานมีโทรศัพท์หลายสายมากโทรมาหา
แล้วก็มารู้ว่าน้องพอสเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ที่ผ่านมาเธอเคยเห็นข่าวอุบัติเหตุจากการทำงานมาเยอะมาก
แต่ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับหลานชาย
ไม่คิดว่าการคุยแชทกันครั้งนั้นจะเป็นการคุยกันข้อความสุดท้ายที่ได้คุยกับน้องพอส

มันก็แบบเออก็ใจหายอย่างนี้ค่ะ

มันเป็นลูกเป็นหลานเราอะ
คือแบบมันก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
คือไม่คิดว่าการคุยแชทนั้น
น่าจะเป็นแชทสุดท้ายที่คุยกับเขา
เพราะปกติคือก็ทักคุยกันปกติทั่วไปอะค่ะ
ไม่คิดว่าเออครั้งสุดท้ายคือได้คุยกันแค่นั้น
ดีใจที่แบบเขาเกิดมาในครอบครัวนี้
อย่างน้อยถึงเราไม่ได้เป็นคนคลอดเขามา

แต่ไม่เคยบอกรักไม่เคยอะไร
แต่ก็รักเขาเป็นห่วงเขามาก
เราได้คุยกับเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนสนิทกับน้องพอสด้วยนะฮะ
อยู่ในทีมอาสากู้ภัยด้วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือน้องจ๋าน้องจ๋าชื่อจริงนางสาวกระหนกการยศชัยพงศ์อายุยี่สิบแปดนะฮะ
น้องจ๋าบอกว่าเมื่อวานเนี้ยหลังได้รับแจ้งเหตุเรื่องเพลิงไหม้ที่โรงงานมิงตี้เนี่ย
ตอนตีสามอาสากู้ภัยสมเด็จเจ้าพระยาหรือว่าทนยี่สิบแปดที่น้องพอสอยู่ในทีมด้วยก็คุยกัน
ว่าจะรวมทีมงานพร้อมอุปกรณ์เข้าไปสนับสนุนที่เกิดเหตุ
กะว่าจะไปช่วงเย็นแต่พอสเนี่ยบอกขออาสาเข้าไปก่อนนะ
ซึ่งน้องจ๋ายอมรับว่าไม่มีใครคาดคิดว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับพอส
ที่ภาพหน้าเฟซบุ๊คของพอสเนี่ยเพื่อนอีกคนในทีมที่ชื่อแบงค์ ได้ชวนไปถ่ายให้ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับภาพนี้ครับ ตอนนั้นเนี่ยน้องจ๋าบอกว่า พอสเนี่ยนะพูดเป็นลางนะตอนนั้นที่ไปถ่ายเนี่ย ค่ะ
คือบอกถ้าเอาภาพนี้เป็นภาพโปรไฟล์เนี่ย ผมต้องดังแน่ๆนี่ฮะ
เอาละส่วนตัวเนี่ยน้องจ๋าบอกว่าก็เข้าใจว่าเรื่องแบบนี้ มันก็เกิดขึ้นได้กับอาสา
แต่สุดท้ายก็ทำใจไม่ได้จริงๆไม่อยากให้น้องพอสต้องจากไปในลักษณะแบบนี้
คนที่ชื่อแบงค์เนี่ยเขาเหมือนกำลังหัดถ่ายรูปด้วยหัดเล่นด้วยเขาก็แบบเอ้ยมาเป็นแบบให้หน่อยนู่นนี่นั่นเขาก็ชวนคนนู้นคนนี้
แล้วน้องก็แบบได้พี่เดี๋ยวผมเป็นแบบให้แล้วก็เห็นคุยกับแบงค์อยู่ว่า วันหลังมาถ่ายให้ผมอีกนะ อืมแต่ว่าก็ก็คงไม่มีแล้วคงไม่มีใครคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับน้อง
มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่น้องจ๋าบอกกับเรานะครับทุกผู้ชมครับนี่ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะนี่เป็นภาพของน้องพอร์สนะฮะน้องจ๋าบอกว่าความจริงเนี้ยยังคุยกับพอร์สอยู่นะบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยจะไปทำบุญกันที่วัดจุลามณีที่สมุทรสาขรเพราะว่าพอร์สเนี้ยอยากได
มีท้าเวสุวรรณลักษณะเป็นยักษ์แดงอยู่ที่หน้าซอยเหมือนกันเลย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องอาถรรพ์อะไรยังไงหรือเปล่า
น้องเขาบอกว่าเขาอยากได้ทาเวสุวรรณเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ป้อมอะเคยแบบเหมือนมีเรื่อง เรื่องลี้ลับบางอย่างเกิดขึ้นแล้วน้องเขาก็แบบ น่าจะมีทาเวสุวรรณติดไว้บ้างน้องเขาก็เลยแบบเอออยากไปวัดจุลามณี
แบบคุยกันว่าน่าจะหาทาเวสุวรรณมาติดตัวไว้บ้าง
คุณผู้ชมคะส่วนในอานนท์ลาวพันธ์หรือเพชรค่ะ
พี่ชายของน้องพอร์สก็บอกสั้นว่าหลังจากนี้ยืนยันว่า
จะทำหน้าที่อาสาสมัครดับเพลิงต่อไป
แล้วก็จะนำเหตุการณ์ของน้องชายไปถอดบทเรียน
ให้น้องเป็นครูดับเพลิงของอาสากู้ภัยนะคะ
รับว่ายังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องชายไปอย่างกระทันหัน
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนค่ะ
ได้มีการโพสต์ครั้งสุดท้ายเอาไว้
โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้ตอนสิบโมงนะคะ
เป็นการแชร์ข่าวจากมูลนิธิป่อเต็กตึง
เกี่ยวกับสถานการณ์โรงงานมิงตี้เคมิคอลนี่แหละค่ะ
ที่เป็นโรงงานผลิตเม็ดโฟมระเบิดนะคะ

ไปแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้อง
แล้วก็ขอบคุณที่น้องพอสเสียสละช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็ทำงานอย่างสุดความสามารถจริง
คุณแม่ของน้องพอร์สนะคะคุณแม่สายน้ำพึ่ง
ก็โพสต์ข้อความพร้อมภาพค่ะ
คุณแม่โพสต์เอาไว้ว่าดวงใจของแม่เก่งที่สุด
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ
เรื่องราวของน้องพอสนะฮะพวกบัญชีปลอมทั้งหลาย
ทางครอบครัวชี้แจงยืนยันแล้วนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ ท่านผู้ชมครับเรื่องของ